มีข่าวเมาส์นะฮะมาให้ชาวเน็ตได้ตามสืบกันอีกแล้ว

เมื่อเพจดังเจ๊มอยอีกแล้วว่า

เจ๊มอยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า
ว่ากันด้วยเรื่องของดาราชาย

จนคนฮือฮาว่าแบบนี้ก็ได้เหรอวะ

เมื่อวานนี้มีติ่งเพจบอกว่าเหมือนได้กลิ่นตุ

ดาราชายขาวโบ๊ะเทย่าค่ะเทค่ะ

เทแฟนชะนีหน้าธรรมดาค่ะ

กิ๊กกับหนุ่มหน้าใสว่ะแองจี้

ตอนแรกก็มีคนเห็นดาราชายขาวโบ๊ะเนี่ย
กับหนุ่มหน้าใสที่เชียงใหม่ว่ะแรกก็เฉยนั่นแหละคือเพื่อนกัน
เพราะดาราชายมีแฟนเป็นชะนีไงก็คือมีแฟนเป็นผู้หญิง ทั้งคู่
ควงกันไปคอนเสิร์ตพัทยานี่ที่ผ่านมานี่
เกินหน้าเกินตาหนุ่งหนิงมุ้งมิ้งซบนัวเนีย

ชะนีหน้าธรรมดาไปกุ้งกิ้งกับผู้หญิงอื่น

ชายสวีทชายไม่เห็นจะแปลกเลย

ฉันสวีทฉันไปเที่ยวไม่เห็นจะมีใครสนใจฉัน

คนข้างตัวคุณแม่มีความรักกระนุ้งกระนิ้งคุณแม่ต้องเห็นใจเขา
ก็ไม่จะไปด่าไปกดดันไปแยกคู่เขาไม่ถูกต้อง
แต่ฉันทำใจไม่ได้ทำงานเสียงานเสียการไม่ได้เลย
นะแต่พ่อหนุ่มนั้นพยายามจะพรีเซนต์ว่านี่ผู้ชายของฉันเนี่ย

ในขณะที่ชะนีเนี่ยแฟนดารานั้นก็ยังใส่ซื่อล้านลา
จนไม่รู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยไปมี

ปลอเรื่องนี้แค่มีกลิ่นนะ
แต่เรื่องจริงดาราชายขาวโบ๊ะใครวะ
อาจจะไม่ใช่พวกชอบไม้ป่าเดียวกันพวกแมนคุยกันคะ

ชะนีไม่ได้โง่เด้อเขายังรักกันดีใครวะ
ขาวโบ๊ะด้วย ฉันรู้จักป่ะแองจี้ ขาวโบ๊ะด้วย

เขาก็จิ้นเจิ้นอะไรกันได้ถูกไหม

ว่าเชื่อทุกอย่างพอมารู้อีกทีโหเป็นคนที่แปดที่เก้าของเขา
มั้ง ใช่ ที่นี่รู้ ดีนะ อันนี้ รู้ดีนะ แต่กูจะไม่เล่าอะไรให้มึงฟังแล้วจริงๆต่อไปที่ มึงต้องเล่า ไม่ใช่คนที่หนึ่ง โอ้โ ห สุดเศร้าเต้าหมิงซื่อเออ เออ เรา ก็มีความหวัง ว่าเราจะเป็นคนแรกของเขาเอาตรงปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คนแรกก็ไม่เป็นไรแต่เป็น คนที่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามันเกินไปแม่ เออเกินไปไหมมดเป็นไรไหม นี่เลยไง ไม่เป็นไรหรอก สุดเศร้าเต้าหมิง ซื่อ ไม่อะ น้องเขาถือไหมล่ะหรือหรือ

ตึกคุณแม่นี่เป็นตึกทางการทำงานใช่ไหมคะ
นักแสดงคุณแม่เนี่ย ตายแล้วอีบ้าฉันไม่มีนักแสดง